แล้วก็ช่วยเรื่องการแข็งตัวของเม็ดเลือดนะคะ
โทษครับ กำแพงเนี่ยนะจะเล่นโยคะกับกำแพง ครับ
แน่นอนบ๊วยไม่เคยได้ยินเหรอวอโยคะ

ส่วนที่ไอ้พวก advance แล้วก็สามารถจะต่อเติมเพิ่มยอดขึ้นมาได้อีก ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง